คุณผู้ชมคะหลังจากที่โลกออนไลน์มีการแชร์คลิปคลิปนี้ค่ะ
เป็นภาพของผู้หญิงคนนึงที่เขาเป็นเจ้าของร้านปิ้งย่าง
แล้วก็นั่งแกะกุ้งย่างเนื้อย่างหมูให้กับลูกค้าที่เป็นผู้พิการทางสายตาได้กิน
คนเห็นแล้วชื่นชมมากนะคะแล้วก็แชร์เรื่องนี้ไปในโลกออนไลน์
เราไปคุยกับผู้หญิงคนนี้มาให้เนี่ยค่ะตามคลิปนี้ เธอเป็นเจ้าของร้านเลยนะ
เธอชื่อมิ้วเหมือนดิฉันเลยน้องมิ้วนี่
คือมีผู้พิการทางสายตาติดต่อไปที่ร้านค่ะ
คือถามก่อนว่าถ้าเกิดเป็นผู้พิการทางสายตาแล้วไปกินปิ้งย่างเนี่ย
จะมีคนคอยบริการให้ไหมเพราะว่าเขาจะไม่สะดวกใช่ไหมคะ
ทางเจ้าของร้านก็เลยบอกว่ายินดีเลยมาเลยเดี๋ยวเธอดูแลเอง
แล้วเธอก็ดูแลเองจริงเนี่ยทำบริการให้หมดเลยทุกอย่าง
เราไปถึงร้านเลยนะคะ มีโซซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบในกรุงเทพ ครับ
นี่แหละค่ะนางสาวสิรินทรารื่นสุคนหรือคุณมิ้วเป็นเจ้าของร้าน
เธอเล่าให้ฟัง ว่าเมื่อวานนี้มีลูกค้าทักอินบ็อกซ์เข้าไป ว่ายังไงฮะ
ว่ามีพนักงานคอยบริการปิ้งย่างแกะกุ้งให้ผู้พิการทางสายตาหรือเปล่า
เธอเปิดอ่านเองพอดีเลยเลยอาสาดำเนินการช่วยเหลือให้ค่ะ
เธอบอกว่าเธออยากจะช่วยอะไรที่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันได้
พร้อมจะช่วย ลูกค้านั่งแท็กซี่มา เธอเดินไปรับถึงหน้าร้านเลยนะคะ อืม
ลูกค้าดีใจมากเลยลูกค้าบอกว่าเนี่ยเป็นแฟนคลับเพจของเธอมานานแล้ว
ติดตามร้านเลิ้นอะไรแบบเนี้ยค่ะระหว่างกินลูกค้าเล่าให้คุณมิ้วฟังนะ
บอกว่าเนี่ยไม่ใช่ทุกร้านนะที่จะรับลูกค้าแบบนี้
เพราะว่าบางร้านเขาก็ไม่มีคนจะคอยปิ้งคอยทำอะไรให้คอยแกะกุ้งให้
เขาก็เลยไม่ค่อยได้กินอาหารแบบนี้กันสักเท่าไหร่หมายถึงผู้พิการทางสายตานะคะ

ใช่ค่ะตัวเจ้าของร้านตัวคุณมิ้นก็เลยบอกว่า
ยินดีมากเลยถ้ามีโอกาสอยากให้กลับมาที่ร้านของมิ้วอีกค่ะ
ขณะเดินมาอย่างนี้เขาก็บอกว่าแบบเขาดีใจมากเลย
คือเขาอยากเห็นเรามากเลยแต่เขามองไม่สามารถมองเห็นเหมือนเขาเป็นแฟนคลับเราด้วยนะคะ
ทางโทรศัพท์เขามีฟังก์ชันในการที่จะให้เขาอ่านให้อะไรให้
ส่วนการพิมพ์เขาสามารถพิมพ์ได้เหมือนแบบเหมือนเขาไปเรียนพิมพ์ดีดมาค่ะ
เขาดีใจมากค่ะแล้วเขาก็ชมทุกครั้งที่เขาอ้าปากกิน
เขากินปุ๊บเคี้ยวปุ๊บกลืนปุ๊บเขาบอกว่าอร่อยมาก
ทุกครั้งแล้วก็ทุกคำผู้พิการทางสายตาหรือว่าพิการทางด้านอื่น
ถ้าอยากมาทานนะคะก็มาได้ค่ะติดต่อทางด้านทางเพจก็ได้
สมมุติว่าพิมพ์ไม่ได้หรือไงไม่ได้ก็ให้คนรอบข้างทักมา
หรือพิมพ์มาก็ได้ค่ะเดี๋ยวมิวนั่งอยู่ด้วยค่ะ อ่า โอ้โห น่ารักจริงๆ ใช่
ทำไมพิมพ์ไปคุยกับทางแอดมินเพจอะไรของร้านได้
เขามีแอปในการที่จะพิมพ์หรือว่าอ่านข้อความต่าง